จากร้านหมี่เกี้ยวเจ้าเก่าแก่ของจังหวัดสู่ร้านผัดไทยแพ็กเกจเก๋กู๊ด
ช่วงนี้ค่ะเราจะขอพามาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิด
โดยร้านสุดท้ายในจังหวัดพังงาที่เราขอพาแฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องมาสืบสาวราวเส้นกับคาเฟ่เล็กๆที่ตั้งอยู่บนเนินเขา
ความดีงามเนี่ยไม่ได้อยู่แค่เมนูอาหารนะคะคุณ
เพราะว่าวิวของที่ร้านเนี่ยเลิศเลอไม่แพ้กัน ว่าแต่จะเป็นร้านอะไรแล้วจะมาทานเมนูอะไรตามเฮียน็อตไปสืบสาวราวเส้นกันเล
ถามจุดเริ่มต้นของร้านครับมาได้ที่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
มาที่พังงามาเที่ยวกันครับ มาเจอร้านนี้ปล่อยเซ็งครับ ครับ อ๋อเอาแสดงว่าจริง

ของส้มเป็นดูแลในส่วนของเบเวอเรจ

เราทำอาหารที่นี่เนี่ยเสิร์ฟอาหารประเภทไหนครับ
พวกเราเลยทีเด็ดก็คือแน่นอนมาจากอีสาน

ที่ลูกค้าแถวพังงาเนี่ยไม่ค่อยมีกัน

แต่ทีนี้ในส่วนของเมนูที่ว่าเด็ด

ก็จะมีของส่วนของสปาเกตตี้
อ่าเข้าทางแล้วเมนูเส้นแล้ว

ดังนะครับก็จะเป็นต้มยำน้ำขลุกขลิกของเราครับ

ก็จะเป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวขอไปดูส่วนผสมวิธีการทำเลยนะ

เชิญเลยครับ ครับเชิญครับ

สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับครับ

เอาซอสมะเขือเทศก่อนเลยนี่บอกว่าพิเศษจริงใช่ไหม
ตัวนี้นะครับเป็นซอสมะเขือเทศที่เราเคี่ยวกันมาเองเลย
นี่ทำเองเลยใช่ครับผมเคี่ยวกับมะเขือเทศสดครับ

แล้วก็จะเป็นหัวหอมใหญ่ครับ สับละเอียดเลย หัวหอมใหญ่ สับละเอียดนะครับ
มะเขือเทศสดสดนี้เราทำซอสเองเลยนะครับผมมีหมูสับครับหมูสับนี่ปรุงรสหรือเปล่า
เกลือ หอมใหญ่ กระเทียมสับ แล้วก็เพิ่มอีกนิดนึง เกลือ หอมใหญ่ กระเทียม มีเพิ่มเนื้อมะเขือเทศด้วย
ตัวนี้เป็นที่แต่งตกแต่งนะครับนี่อะไรครับตัวนี้เป็นน้ำสต๊อกครับ.
น้ำสต๊อกนะฮะแล้วก็เส้นสปาเกตตี้นะครับ
จะเริ่มจากอะไรก่อนดีครับ น้ำมันก่อนเนอะ ตัวนี้ของส้มจะเริ่มจาก น้ำมันนะครับ
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย สักสองช้อนครับคุณน็อตแล้วก็ครับตาม กระเทียม หอมก่อน เยอะไหม กระเทียมช้อน
ครับ เดี๋ยวรอกระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเราก็เอาหมูมารวนเลยนะครับ
อันนี้เอาหมูเนี่ยไปรวนกับหอมหัวใหญ่แล้วก็กระเทียมเพื่อดับกลิ่น เพื่อดับกลิ่นคาวครับ
แล้วก็จะเป็นตัวซอสของเราครับ ครับ เอาใส่ซอสแล้วเนอะ
แล้วก็จะเป็นมะเขือเทศสดครับ ครับใส่หมดเลยครับ มะเขือเทศสดนะครับ
ให้มะเขือเทศนะครับมะเขือเทศสดเปื่อยเป็นเนื้อเดียวกัน อื
ทีนี้เราก็ปรุงปรุงรสแล้วเพราะว่าตัวมะเขือเทศสดนี่มันจะมีความเปรี้ยวของมันออกมา
เราก็จะใส่น้ำตาลครับ โอเค ครับแล้วก็พริกไทยครับ
ใส่เยอะหน่อยครับชอบ ไม่ยากนะ ไม่ยากครับ
ขอแค่เราทำน้ำสต๊อกน้ำทำน้ำซอสมะเขือเทศไว้ก่อน
ที่ยากสุดก็คือน้ำมะเขือเทศนี่แหละที่เราต้องทำเอง
เอามะเขือเทศสดมาล้าง แล้วก็เอาไปต้มครับ
ต้มให้เดือดแล้วเราก็เอาทัพพีคนคนให้เขาแตกใช่ครับ
ใช้เวลาเหมือนกันอันนี้ ประมาณครึ่งชั่วโมงครับคุณน็อต
แล้วก็ใส่พวกหอมใหญ่สับใส่พวกเกลือลงไปนิดหน่อยพอ ครับเราก็ใส่เส้น

นั่นก็คือสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับ
รับประกันความเข้มข้นของรสชาติมะเขือเทศแบบเน้น

และมะเขือเทศที่ทางร้านเอาไปเคี่ยวจนเป็น
นูนี้บอกเลยว่าถึงหน้าตาจะดูธรรมดา

ส่วนอีกเมนูคือเมนูสปาเกตตี้ต้มยำทะเล
หยิบเอาวัตถุดิบทะเลมาผัดคลุกเคล้ากับเครื่องต้มยำแบบไทย
ที่มีทั้งขาตะไคร้หอมแดงและใบมะกรูด
เด็ดดวงอยู่ที่ซอสต้มยำสูตรพิเศษของทางร้านค่ะ
เมนูนี้ขอบอกเลยว่าจัดจ้านเข้มข้นร้อยแรงเลยทีเดียว

เมนูที่เราทำด้วยกันก่อนเลยนะครับผมสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับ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

ใช่ครับ มีรสชาติความ หวานอม

เผ็ดแบบอีซานแล้วเผ็ดแบบใต้เผ็ดแบบใต้เลยครับต่างกันยังไงเออเผ็ดแบบใต้กับอีซานต่างอย่างไง
จะมีความความกลิ่นพิเศษของมันถ้าทำด้วย

มานี่ สปาเกตตี้ต้มยำ ตัวนี้จะเผ็ดค่ะ
เผ็ดแบบใต้หรืออีซานครับอ๋อต่างกันอย่างนี้เองไม่ว่าเป็นสวัสดิต้มยำที่แบบรสชาติจัดจ้านจริง
แบบใต้เลยค่ะ ต่างกันยังไงเออเผ็ดแบบใต้กับอีสานต่างยังไง
แบบอีสานนี่จะมีความมันครับแต่ถ้าเผ็ดแบบใต้นี่จะเผ็ดแบบร้อนครับ
แตกต่างกันนี้นี่เอง เป็นแบบใต้หรืออีสานครับ

ครบรสจริงจริงครบรสต้มยำแล้วก็เผ็ดมากเหมาะสำหรับคน

ส่วนของซอสมะเขือเทศเนี่ยนะครับ จะมีลูกค้าที่มาทานแล้วคืออย่างเราอยู่ใต้
บางบางท่านเขาไม่ทานหมู อืมแต่ว่าถ้าเป็นเด็กเด็กหรือว่าถ้าครอบครัวมาอย่างเงี้ยครับ
จะเป็นเมนูที่ สั่งทุกโต๊ะใช่ต้องสั่งเลย
แต่ว่าส่วนทางด้านนี้มาโต๊ะไหนก็จะถามหาคุกคีก่อน
เพราะว่าอย่างที่ส้มบอกว่าเขาทานเผ็ดกันมากเผ็ดหนักกว่าที่เราทาน
คือรสจัดแบบไทยอย่างนี้คนพังงานี่ทานได้แน่นอนแล้วก็ชื่นชอบแน่นอน
พูดถึงตัวพี่ส้มเองดีกว่าก่อนอันนี้เราก็ทำงานอยู่ที่โรงแรมที่พัทยาเนอะ แล้ว ใช่ครับ
แต่ไม่ได้ทำในเรื่องของอาหารเลยด้วยซ้ำทำในเรื่องของเครื่องดื่ม
ทีนี้พอเราจะมาเปิดร้านอาหารคือเราลาออกจากอาชีพที่เป็นลูกจ้างมาเป็นเจ้าของกิจการเองเนี่ย
มันตัดสินใจยากหรือตัดสินใจง่ายยังไง
ยากเหมือนกันครับเพราะว่าโดยส่วนตัวส้มแล้วส้มเป็นคนที่ชอบไปชิม
ชอบทานอยู่แล้ววันหยุด ก็จะหาตะเวนชิม
แต่ทีนี้พอเราได้ทำงานอยู่ที่โรงแรมเวลาเก็บเล็กเก็บน้อยเราเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะครับ อืม
เวลาแอบส่องเขาดูว่าเขาทำยังไงบางครั้งก็แอบไปช่วยเขา
เพราะว่ามีเชฟที่ว่ารู้จักกันแล้วก็สนิทกันด้วย ก็เลยไปได้นู่นนิดนี่หน่อยมาครับ
สุดท้ายตัดสินใจมาอยู่ที่พังงาเปิดดูแลกิจการมาได้สี่เดือนแล้ว ใช่ค่ะ

Feedback กลับมาดีพอสมควรครับส้มดูจากลูกค้าส้มจะดูลูกค้าที่มาครั้งหนึ่งแล้วเขากลับมาอีก ครับ
ส่วนในวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้จะมีลูกค้าที่แบบว่าขับรถผ่านมาอะไรอย่างนี้เราก็จะเห็นในในเพจของเรา
ซึ่งจะมีคอมเมนต์นู่นนี่นั่นกลับมาก็ก็ดีพอสมควรครับ อืม
เราก็หวังว่าคนจะมากินกันบ่อยๆนะ แต่พรุ่งนี้สี่เดือนเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เวลาที่ฝนตกแล้วประชากรของคนที่นี่นะครับมีแค่นิดเดียว

แล้วทีนี้พอเวลาที่ส้มไปตลาดตอนเช้าส้มชอบเวลาที่เขาทักทายกัน

บางครั้งมาใหม่ครับนึกว่าเขาจะทะเลาะกัน

เสียงเขาดังครับแต่ไม่ใช่

เพราะว่ามันมันไม่ใหญ่มากแล้วมันก็ไม่ได้เล็กมากแล้วก็อบอุ่น

โอเคมาพังงาแล้วอยากจะมาทานอาหารแบบเขาเรียกฟิวชั่นอย่างนี้นะฮะมี

มีอาหารอีสานด้วยแล้วก็มีอาหารไทยฟิวชั่นแบบนี้ด้วย
แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ที่ราคาหลักล้านแบบนี้ร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเส้นหลังนะครับ
เขาล้างบาทมากันได้เลย

แล้วก็จะเจอร้านอยู่ริมผาอย่างนี้เลยครับสวยงามมากมาก

เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครับ จนถึงเที่ยงคืนครับ

ก็ขอให้อาชีพใหม่ธุรกิจใหม่เนี่ยประสบความสำเร็จแล้วกันนะครับ

ปลายปีนี้ถ้าใครยังไม่ได้วางแพลนว่าจะไปเที่ยวที่ไหน
จากทะเลสวยแล้วที่นี่ยังมีเมนูเส้นอร่อย
ไว้ให้แฟนได้มาตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องกันอีกด้วย

ซึ่งจะพาไปลิ้มลองรสชาติผัดหมี่สูตรโบราณต้นตำรับ

ทอง ต่อด้วยบะหมี่เกี๊ยวหมูแดงหมูกรอบขวัญใจหนุ่มสาวออฟฟิศย่านอโศก และตื่นตาตื่นใจไปกับการทานราเมนรูปแบบใหม่ ที่จะทำให้ลืมภาพการกินราเมนแบบเดิมๆกันไปเลย
อดใจรออีกนิดเดียวอาทิตย์หน้ากลับมาเจอกันที่เก่าเวลาเดิม เพิ่มเติมคือเมนูเส้นน่ากินมากกอไก่ล้านตัวค่ะคุณ
บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝัน ถนนปลอดอุบัติเหตุ
โดยปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่ ห้า แล้วค่ะ ซึ่งที่ผ่านมามีผู้สนใจเข้าร่วมโครงการกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน คน
โดยโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝัน ถนนปลอดอุบัติเหตุนี้ จัดขึ้นเพื่อเสริมความรู้ด้านการขับรถ
เชิงป้องกันอุบัติเหตุและเตรียมความพร้อมให้กับผู้ขับขี่รถยนต์
เมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์ต่างๆในการขับขี่ได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย
และพิเศษสำหรับหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และสถานศึกษาที่สนใจอบรมเป็นกลุ่มใหญ่
สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่

ตั้งแต่วันนี้จนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป